ชาวบ้านเขาเจอวัตถุที่ต้องสงสัยนะคะ
ชาวบ้านเขาก็ตกใจว่าไม่รู้ว่าเป็นอะไร
เรียกให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบปรากฏว่าเป็นยาเสพติดค่ะ

เจ้าหน้าที่ไปตรวจนับยาบ้าสีส้มประทับตัวอักษร
อยู่ในซองพลาสติกสีฟ้านับรวมแล้วเนี่ยหนึ่งหมื่นหกพันเมตร
แล้วก็ส่งให้พนักงานสอบสวนสพสองแควร์ไปขยายผล
จากรอยนิ้วมือแฝงเพื่อหาตัวผู้กระทำความผิด

ก่อนหน้านี้ทหารพรานหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบสอง
กองกำลังผาเมืองและตำรวจสพสองแควร์

ขณะกำลังขับรถไถปรับผิวดิน
เพื่อเป็นเส้นทางเข้าไปในพื้นที่การเกษตร
บริเวณป่าข้างทางถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์
เส้นทางบ้านหางทุ่งตำบล นาไร่หลวง

ห่างจากถนนไปสักประมาณห้าเมตรเองค่ะคุณผู้ชม

แล้วก็เจอยาบ้าของกลางอย่างที่บอกนะคะ หนึ่งหมื่นหกพัน เมตรค่ะ